คนไทย
กลับเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
อย่างที่เราได้เกิดไปเมื่อช่วงที่แล้วว่า
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มแฟนคลับบอลไทย
ตัวยงกลุ่มหนึ่งที่มีพลังศรัทธากับฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนาน

ขอถามโค้ชซิโก้กันหน่อยดีกว่าว่า
สมัยก่อน วัฒนธรรมการเชียร์และกระแสของแฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างไรบ้าง
เสียงเชียร์จากอดีตสู่ปัจจุบัน
ก่อนที่เรานะฮะจะไปหากองเชียร์ที่เราเชิญมา ครับ
เรามาพูดถึงการเชียร์ของกองเชียร์ทีมชาติไทยในอดีตก่อนดีกว่า

สมัยก่อนพี่แท่งก็คงจะดู นะ ดู

ก่อนหน้าอีกเหรอโอ้โหยังเด็กมากแต่ก็

นะสมัยนู้นเนี่ย ชะลอของพจอ

ใช่ ใช่ใช่ ใช่สามนะ นะครับ ตอนนั้นก็ถือว่าสนามแตกมากนะ

นั่นเคยเป็นยุคเฟื่องฟูยุคหนึ่งของฟุตบอลชาติไทย
ครับ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาอีกครั้งหนึ่งคือดีมทีม นัด ครับ ยุคดรีมทีม

ชุดบีทีมทีมเล่นชุดบีแล้วก็ได้เข้าชิงกับเยอรมันนะครับ
เราชนะเยอรมัน สี่ศูนย์ นะครับ
ตอนนั้นก็คนลงไปในสนามลงไปในขอบลู่สนามเลยนะครับ

เลยนะก็ขนลุกขนลุกนะแล้วก็เชียร์กันมัน
แต่ก่อนมันไม่มีเขาเรียกกองเชียร์จัดตั้ง
สมัยก่อนก็คือมาเชียร์ด้วยใจรักจริงทุกคนต่างมาที่สนามโดยไม่ได้นัดกันนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูข่าวจากหนังสือพิมพ์ ฟังวิทยุทีวีเท่านั้นเอง ใช่ครับ ใช่ครับ เวลาคนดูเยอะๆแล้วมันวิ่งไม่มีหมด มันมีพลังอย่าง

มีฮะมีมีเพราะว่ามันไม่เหนื่อย คือจริงๆมันเหนื่อยแต่มันสนุก
มันคึก มันมันมันคึกเพราะว่าทุกคนแบบคือกระตุ้นอะ ได้ยินเสียงเฮเมื่อไหร่ขามันไปทันทีเลย เออ ครับผม อืม ก็แสดงว่า
ไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้ามีกองเชียร์ที่แข็งแรงนะฮะ
นักฟุตบอลก็จะมีความฮึกเหิมมีกำลังใจมากขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าอย่างเช่นถ้าวันไหนที่กองเชียร์มากันเต็มเนี่ย
นักบอลกำลังมองเห็นแล้วโอ้โหวันนี้คนมาเยอะ เริ่มมีความรู้สึกว่า ต้องทำให้ดีแล้ว ฮะ ต้องทำให้ดี
แต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าแต่ถ้าวันไหนที่แบบมันอู้ไม่ได้เพราะอะไร

พอเราเป็นทีมชาติปุ๊บเราอยากให้คนไทยทั้งชาติมาเชียร์
พอไม่มีคนดูปุ๊บแล้วมีความรู้ว่าเราเล่นเพื่อใคร
ฉะนั้นเวลามาเป็นโค้ชปุ๊บก็เลยต้องทำงานอย่างหนักว่า

จะต้องมีสมาธิในการเล่นฟุตบอลอย่างเดียวนะครับ
ก็เลยทำให้พลังศรัทธาแฟนบอลกองเชียร์กลับมาลูกเด็กเล็กแดงผู้หญิงอะไรเข้ามาดูกันหมด
ก็เลยเพิ่มเสียงเชียร์เพิ่มพลัง นะฮะ จนสื่อต่างชาติเนี่ยตอน นี้กลับมาดูบอลไทยนี่โอ้โหโอ้ my godใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
บอกว่านี่คือคีย์แมนสำคัญนะฮะจุดหนึ่งที่ทำให้วงการบอลไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง

อยากจะรู้ว่าเอ๊ะทำไมถึงรวมตัวกันได้

หรืออยากจะทำเขาเรียกการทำการเชียร์ยังไง

รู้สึกยังไงตอนที่ทีมชาติไทยโดนนำ
หรือตามอยู่หรืออะไรนะ
เดี๋ยวเราไปเจอกับกองเชียร์ชุดนี้กันครับ

เมื่อเกือบสิบห้าปีแล้วเมื่อพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ

ฟุตบอลไทยเนี่ยอยู่ในช่วงช่วงตกต่ำนะครับ

นักบอลมีมากกว่าแฟนบอลในยุคสมัยนั้นนะครับ
แล้วก็ทางพี่งามพริ้งที่เป็นผู้ก่อตั้งเนี่ย
ก็ได้รวบรวมนะครับ
คนที่มีใจรักฟุตบอลเหมือนกัน

เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนนั้นนะครับ

ทางเรานี่จะมีโครงสร้างเป็นฝ่ายอยู่นะครับ
จะมีฝ่ายเชียร์นะครับฝ่ายอุปกรณ์
อันแรกเลยเนี่ยก็คือจะมีทงยักษ์ผืนแรกนะครับ
แล้วก็กิจกรรมต่อมาก็คือเป็นการหาอุปกรณ์เพิ่มเติม
ไม่ว่าจะเป็นทงนะครับจัดทง ผืนใหม่นะครับจัดทำไวนิวใหม่นะครับ
รวมถึงพวกด้ามทงพวกอะไรอย่างนี้ก็คือเราจะมีการจัดจัดกิจกรรมมามามาตลอด
อาจจะอาจจะมีเพลงเชียร์พร้อมกันทั้งสนาม
เพราะตอนนี้เริ่มมีการก่อตัวขึ้นมามากมายหลายกลุ่มแล้วครับ
ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็อยากจะรู้เหลือเกินว่า
บรรยากาศการเชียร์ของพวกเขาจะสนุกสนานแค่ไหน
เลยต้องขอแอบโค้ชซิโก้แวบมาหาพวกเขาซะหน่อย
นะครับ

อยู่ที่ ราชมังกีฬาสถาน

นี่ซาวนะฮะที่เราได้ยินในทีวีนะครับ
ทางนี้ฮะทางนี้ พี่โต ครับโตครับผม ครับนำขบวนรถมาจากซีคอนครับ
รถอะไรพี่ อ๋อ มีขบวนแห่มาจาก
เวลาจะมาจะมาเชียร์บอลพาพลพรรคทั้งหมด ครับ แล้วก็
เชียร์ไทยพาวเวอร์มาอยู่นี่ นะครับ มารวมกับทัพหน้าตรงนี้
อันนี้นำเชียร์ วากเรียกว่าสายวากยังไงบ้างยังไงบ้าง ครับ
ก็ขึ้นเพลงตามจังหวะจังหวะของบอล จังหวะของบอลว่า อ่า
ตรงนี้ลุกเล้าหรือว่าเราจะโห ลุกเล้าตอนนี้ลุกเล้าแล้ว
เราได้ เลย บุกเข้าไปบุกแล้วมาเชียร์ ลุกแล้วร้องไง

ไปพวกเรามาเชียร์ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
ใจไหมทีมชาติไทยมาถึงตรงนี้แล้ววันนี้
ครับก็ก็ สิบสองทีมสุดท้าย
เป็นสิ่งที่พวกเราแฟนบอลชาวไทยไม่ว่าจะเป็นเชียร์ไทยโอเวอร์

คาดหวังแล้วก็เมื่อผ่านมาในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเนี่ย

สักวันหนึ่งทีมชาติไทยของเราเนี่ย ไปฟุตบอล
ไป ฟุตบอลโลก นะครับ รอบสุดท้าย พี่แท่งรู้เปล่าว่า ไม่ใช่ ครับ

ฉะนั้นว่าทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่ง

ฉะนั้นกองเชียร์เนี่ยเขาก็ถือว่าเขาเป็นเจ้าของทีมเหมือนกัน

เทศ นะอย่างที่บอกว่าคนไหนพร้อมก็มาที่ส
นาม เอ่อนักบอลกับแฟนบอลมีได้เจอเจอกันไหมฮะ meeting กัน ก็มีนะครับเวลาแข่งในบ้านเนี่ย เขาก็จะมี mixed zone นะฮะ ครับ อ่า

ที่ต่างประเทศก็จะยากหน่อยแล้วก็หลังเกมเนี่ยก็อาจจะมีจุดนัดพบกัน

แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เราจะให้แค่ใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่านักฟุตบอลต้องพักผ่อน
แต่บางบางที่เองก็จะมีความเขาเรียกว่าข้อจำกัดของประเทศด้วย

ในประเทศต่างประเทศนะครับ
แต่มีอีกหนึ่งสำคัญเลยที่คู่กันกับกองเชียร์ไทยก็คือครับผม

อืม เดี๋ยวไปฟังกันครับ เดี๋ยวไปดูกัน ช่วงหน้า
การที่จะเขียนเพลงนี้ใช่ไหม

ได้เลย
ชัยชนะนั้นคือจุดหมายให้คน